คดีกราดยิงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ย่านประตูน้ำ
บริเวณลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะฮะ
ก็เกิดขึ้นเมื่อสองทุ่มครึ่งวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
วัยรุ่นสองกลุ่มนะครับตอนนี้ชัดเจนแล้วว่ากลุ่มหนึ่งก็เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่น
อยู่ที่ย่านประตูน้ำอีกกลุ่มหนึ่งเป็นวัยรุ่นนะครับ
อยู่ที่ชุมชนตึกแดงบางซื่อนะฮะอ่าทีนี้ทั้งสองทั้งสองกลุ่มเนี่ยที่มาเจอกันเนี่ย
คือมีหนึ่งในกลุ่มชุมชนตึกแดงบางซื่อเขามาทำงานดูแลโต๊ะสนุกเกอร์
อยู่ที่ย่านประตูน้ำ ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ยิงกันสักประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ
ตามรายงานบอกว่ากลุ่มประตูน้ำที่เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนี่ย
มามีปัญหากับกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นที่คุมโต๊ะสนุกเกอร์นะครับภายในโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากว่าเขาต้องการที่จะเอาโพยบอลมาวางที่โต๊ะสนุกนะ
แล้วก็มีปัญหากันไม่ยอมกันก็ถึงขั้นไล่ทำร้ายกัน
แล้วก็ไปคว้าปืนมากราดยิงกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้เนี่ยมันก็มีออกมาเยอะนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ

ผู้ที่เสียชีวิตไปหนึ่งคนเนี่ยเป็นชาวอินเดียนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เขาก็มาอยู่พื้นที่แถวนั้นพอดีมาซื้อของมากินข้าว
มารอขึ้นรถบัตรที่มากับคณะทัวร์อีก
สี่คนเนี่ยเป็นชาวอินเดียหนึ่งนะฮะที่เจ็บนะชาวลาวหนึ่ง

แล้วก็สองคนที่บาดเจ็บกลายเป็นกลุ่มที่ร่วมทะเลาะวิวาดกันด้วยค่ะ
ถูกต้องนะแล้วตำรวจก็อายัดตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
คนนี้นะครับคนหนึ่งชื่อว่านายทักษิณสุขเอียดอายุยี่สิบสองปี
อีกคนนึงชื่อนายพรเทพพุ่มพวงอายุยี่สิบสามปี
คนนี้สำคัญมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
ขณะที่ วัยรุ่นในกลุ่มโต๊ะสนุกเกอร์เนี่ย มีมามอบตัวแล้วหนึ่งคนนะครับ
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้เลยเพราะว่ามีหมายจับเดิมอยู่แล้ว
ในข้อหาเรื่องการพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
คนนี้ครับนายปรีชาศักดิ์อุดมภัยศาล อายุ ยี่สิบแปด ปี หรือว่าในตั้มนะครับ
ตั้มตึกแดงนี่คือฉายาเขาเพราะว่าเขาเป็น กลุ่มที่อยู่ใน ย่านชุมชนตึกแดงบางซื่อ
แต่ว่ามาดูแลคุมโต๊ะสนุกอยู่แถวประตูน้ำ
ตามรายงานของตำรวจเนี่ยบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะครับ นายพรเทพพุ่มพวงอายุยี่สิบสามปี หรือว่าในเพชรนะฮะ
ซึ่งบาดเจ็บแล้วก็ถูกอายัดตัวไว้เนี่ยนะฮะตำรวจบอกว่านายพรเทพเนี่ยเดินทางมาที่โต๊ะสนุกเกอร์
แล้วก็มาเจอกับนายตั้มที่ถูกควบคุมตัวได้ตอนนี้นายปรีชาในตั้มเนี่ย
นายพรเทพเนี่ยเขาเป็นแก๊งวัยรุ่นย่านประตูน้ำ
ตามรายงานบอกว่าต้องการเอาโพยบอลมาวางที่โต๊ะสนุกที่นายปรีชาดูแลอยู่
แต่นายปรีชาไม่ยอม ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรกัน
กลัวตำรวจหรือว่ามีอะไรก็ไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าเขาไม่ยอม
แล้วนายพรเทพบ้านอยู่แถวประตูน้ำเขาก็วิ่งกลับมาที่บ้าน
พ่อของเขาก็เป็นคนที่เป็นเจ้าถิ่นแถวนั้นแถวประตูน้ำ

พอพ่อรู้คว้าปืนอาก้าออกมา

จากที่ถูกเขาไล่มามาเป็นไล่เขา

ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า

กราดยิงกันเลย สรุปแล้ว

มีสิบเก้าคนนะฮะ
ส่วนกลุ่มของนายพรเทพ

ซึ่งตามข่าวตอนนี้บอกว่านายบำเพ็ญหนีไปแล้ว

ใช่ตอนนี้เพราะว่าเป็นตัวแบบ

ออกมาจากบ้านเลยอะโอ้โหเก็บไว้ได้ยังไงอะ

กลุ่มนี้มีหกถึงเจ็ดคน
ตอนนี้ตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับ
พลโนตรีคัชชาธาตุศาสตร์

วันนี้ก็ไปสอบปากคำนายปรีชานะครับ
ซึ่งนายปรีชาเอง

รับว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ

มีนายปรีชาคนเดียวที่ควบคุมตัวได้นะครับ

ก็มี ฐาน ร่วมกันฆ่าผู้อื่น

และเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย

ชาวอินเดียที่ถูกกระสุนลูกหลง

ชาวอินเดียที่ถูกยิงเสียชีวิต
พบว่าถูกยิงด้วยปืน

ออกมาจากปืนกระบอกไหน

ฝั่งชุมชนตึกแดงบางซื่อ

ฝั่งนั้นต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าคนตาย

มีหัวกระสุนมีปลอกกระสุนหลายขนาดนะคะ

กระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนเหล่านี้ถูกยิงมาจากปืนกระบอกไหน

แล้วแต่ละถิ่นเขาก็มีขายใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลกันอยู่
คนก็เลยโอ้โหหรือว่ามันจะเป็นเรื่องของระดับ
มาเฟีย สุดไปเลยมาเฟียไปเลย
เพราะว่าลองใช้วุฒิสงครามกันขนาดนี้เนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอน
คือไม่ใช่ว่ามีแล้วเก็บไว้อย่างเดียวนะ
ของพวกนี้มันต้องยิงนะมันต้องฝึกยิง

แล้วคุณยิงอาวุธสงครามกลางเมืองย่านประตูน้ำ

โอ้โห แล้วยิงกันเป็นขนาดนี้แสดงว่าโอ้โหใช้กันจนแบบชำนาญอะนะ
คนก็มองไปถึงมาเฟียแก๊งใหญ่กันเลยหรือเปล่า

เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองน้ำมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ซึ่งกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คดีนี้ตำรวจก็ออกหมายจับผู้ต้องหาหมดแล้ว
กำลังสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะครับ
เบื้องต้นก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นเรื่องของ
ผู้ที่มีอิทธิพลย่านประตูน้ำกับบางซื่อหรือไม่

แต่เชื่อว่าเป็นเรื่องของตัวบุคคล
แต่ก็สร้างความไม่เชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยว
และประชาชนเพราะว่ามันเป็นเหตุอุกอาจนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินคดีแล้วก็จับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
ป้อมก็ยืนยันว่า ตำรวจก็จะ จัดการให้เรียบร้อย

ใช่ บิ๊กป้อมก็ยอมรับแหละว่าส่งผลกระทบเรื่องของการ ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ครับใช่